วันนี้เลขาธิการปปศออกมายืนยันความจำเป็นที่ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
กับเจ้าของและเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิแห่งหนึ่งที่ครอบครอง
และผลิตสารสกัดจากกัญชานะครับ
เพราะว่ากัญชายังถือว่าเป็นยาเสพติดให้โทษอยู่นะครับ
ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตก็ถือว่ามีความผิด

สืบเนื่องมาจากเมื่อประมาณวันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ย
ได้มีการ เผยแพร่ข้อความนะครับไปในสื่อสังคมออนไลน์นะครับ
ว่าจะมีการแจกนะครับ สารสกัดจากกัญชานะครับให้กับประชาชน
ซึ่งทางสำนักงานปปศก็ร่วมกับหน่วยภาคี
จากการเข้าไปตรวจสอบเนี่ยก็ทราบว่ามีการแจกให้กับประชาชน

แล้วก็ ตัวสารสกัดจากกัญชา
ก็มาจาก มูลนิธินะครับแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี

ก็พบ กัญชาเมล็ดพันธุ์กัญชา
ตามที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับ
กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์หลังเจ้าหน้าที่ปปศ.
เข้าจับกลุ่มนายพรชัยชูเลิศหรืออาจารย์ทรง

พร้อมของกลางต้นกัญชากว่าสองร้อยต้น
น้ำมันสกัดจากกัญชาประมาณ ยี่สิบ ลิตร
กัญชาบดผงห้าร้อยกรัม
เล็ดกัญชา หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม

ผลิตและครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทห้า

นอกจากนี้ยังออกหมายเรียกนายเดชาสิริพัฒน์

ให้มารับทราบข้อกล่าวหาเดียวกัน

ให้ช่วยเซฟหมอเดชาและอาจารย์ทรง
ที่ดำเนินการสกัดน้ำมันกัญชาช่วยเหลือผู้ป่วย
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายมานานแล้ว

โดยย้ำถึงเหตุผลที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเพิกเฉย

จะถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ภายใต้กฎหมายที่ออกมาเนี่ย
การที่จะดำเนินการนะครับผลิตนำเข้าส่งออก

ก็ถูกตีกรอบไว้ว่าจะต้องเป็นหน่วยงานรัฐ

ก็จะต้องร่วมกับหน่วยงานรัฐ

เพื่อรักษาประชาชนที่เจ็บป่วย

ไม่ควรถูกจองจำแม้เพียงวันเดียว
แต่นายพรชัยกลับถูกควบคุมตัวในเซฟเฮาส์
และถูกคุมขังไว้แล้วถึงหกวัน

ได้รวบรวมเงินบริจาคจากประชาชนกว่า ห้าแสน บาท
เตรียมเป็นหลักทรัพย์ในการประกันตัวนายพรชัย
พร้อมเชิญชวนประชาชนผู้ป่วยที่ต้องการเข้าถึงยา

เป็นนโยบายสนับสนุนกัญชาเพื่อการแพทย์
ร่วมให้กำลังใจและร่วมเป็นศักดิ์ขีพยาน
การขอประกันตัวต่อศาลจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย